คุณผู้ชมที่ปราจีนบุรีมีเหตุสลดจริงนะคะเกิดขึ้นเป็นคุณตาวัยแปดสิบหกปีค่ะ
คือส่วนใหญ่คนแก่ก็มักจะมีโรคประจำตัวบางคนป่วยโรคเรื้อรัง
คุณตาคนนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตต้องให้เลือดทุกวัน
บ่นตลอดเลยว่าแบบไม่ไหวแล้วอะมันเหนื่อยคือการเฝ้าไตให้เลือดมันเหนื่อยมากนะคะ
สำหรับคนอายุเยอะแกบอกลูกสาวบอกว่าขอกันไกลให้พ่อได้ไหม
พ่อไม่อยากอยู่แล้วใช่ค่ะอยากตัดสายให้เลือดออก
ลูกสาวเนี่ยไม่เคยเอาให้เลยแต่เคราะห์ร้ายจริงวันนั้นลูกต้องไปเข้าเวร
ลูกเป็นครูค่ะเข้าเวรเที่ยงพ่ออยู่บ้านคนเดียวพ่อคว้ากันไกลตัดสายที่เป็นถุงให้เลือด
ลงนอนคว่ำหน้าจมกองเลือดเสียชีวิตเลยนะคะ
เนี่ยกันไกลยังคาที่มือพ่ออยู่เลยอยู่ที่มือซ้ายอะค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านพักข้าราชการครูการศึกษาพิเศษที่ตำบลเนินหอมในอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
ผู้ตายคือนายบุญช่วยปฐมพักวัยแปดสิบหกปีนอนคว่ำหน้าอยู่ที่พื้นห้อง
มือซ้ายอย่างที่เห็นว่าถือกันไกลอยู่หนึ่งด้ามที่พื้นมีเลือดไหลนองเลยค่ะ
ก็คิดว่านายบุญช่วยน่าจะเป็นคนตัดออกเองนะคะ
นางนิชากรประถมพักลูกสาววัยห้าสิบหกปีเธอเป็นข้าราชการครูกศนเล่าให้ฟังว่า
พ่อต้องฟอกไตแล้วก็ให้เลือดทุกวันเพราะพ่อเป็นโรคไต พ่อบอกว่าพ่อ
เหนื่อยแล้วก็ท้อแท้ต่อสุขภาพมาก
พ่อมักจะเอ่ยปากขอกันไกลกับเธอตลอดเลยค่ะ
บอกพ่อขอกันไกลมาตัดสายเลือดออกได้ไหม
ลูกที่ไหนจะให้อะไม่มีลูกคนไหนให้นะคะ
เธอก็บอกเธอไม่เคยหยิบให้เลยกระทั่งวันเกิดเหตุวันนี้
เธอต้องไปเป็นครูเวรจนถึงเที่ยง กลับมาถึงห้องพักโอ้โห
เปิดประตูบ้านเข้ามาภาพที่เห็นทำเอาเธอซุดลงไปกับพื้นเลยค่ะ ให้ไม่ได้เดี๋ยวถ้าตัดแล้วก็จะตายก็เก็บกันไกลแต่วันนี้เขาพยายามตะปีตะป่ายไปเอากันไกลอยู่เห็นที่อยู่ในมือตอนแรกก็ไม่เห็นหรอก ไปเขย่าตัวเขา

คุณพ่ออยู่บ้านลำพังนะเพราะว่าเธอก็ต้องไปไปทำงานไปเป็นครูเวร
นะคะตำรวจก็สันนิษฐานว่าก็น่าจะเป็นตัวผู้ตายเอง
นั่นแหละค่ะที่พยายามปีนป่ายไปเอากันไกลมา
แล้วก็ตัดสายให้เลือดจนเสียชีวิต ก็แสดงว่าก็คงจะหาทาง
หยิบไปคว้ากันไกลจนได้ คือลูกก็พยายามที่จะ